เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมพ่อปู่ฤษี
มีทั้งคลานไปตามถนนที่เขาเอาน้ำราด ครับ
รวมถึงมีการสาดน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ด้วย

ปู่ฤาษีป้อมบำเพ็ญบารมีนะฮะสาธุ

เข้ามาแล้วสาธุนะครับ
เข้ามาแล้วสาธุนะครับ สาธุครับ สาธุครับ
สาธุนะครับ เปิดน้ำอีกก็ได้ตรงหน้าบ้านตรงนั้นน่ะเปิดเลย
ยาวเลยนะครับ
นะครับสาธุนะครับเข้ามาแล้วสาธุนะครับ

แล้วก็เป็นคลิปต่อเนื่องกันนะคะต้องบอกก่อน
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยพ่อปู่ฤษีคือคลานไปตามถนนนี้
แล้วก็มีคนที่อัดคลิปบอกว่าสาธุครับสาธุครับ
จะมีการเอาน้ำราดพื้นถนนตลอดเลย
ระยะทางนี่คือหลายสิบเมตรเลยนะคะ
เหมือนเมื่อวานเป็นการแชร์กันแล้วก็เป็นการไลฟ์สดด้วยนะ
แล้วก็ ไลฟ์สดในเพจที่เกี่ยวกับการให้เลขให้โชคอะไรเนี่ยนะฮะ
ใช่แต่ว่าคุณคิดดูมีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
นะฮะบอกว่าโอ้โหพ่อปู่หน้าอกเนี่ยคงถลอกปอกเปลือกหมดแล้ว
บางคนที่ไม่เชื่อก็บอกว่านี่จะอ้างว่าองค์นคราชเข้าสิง
ก็เลยต้องเลื้อยแบบนี้เอ๊ะสรุปว่าเป็นนาคเป็นองค์นคราช
หรือว่าเป็นตัว เฮียอะไรหรือเปล่า

คือคนก็วิพากษ์วิจารณ์เป็นพันเลยนะคุณนะ
ใช่ค่ะแต่นี่เห็นตอนที่คลานมาเอาตัวไถพื้นถนนมาเนี่ยนะคะ
เหมือนกับเขาไถมาจนนี้ถึงสำนัก
พอถึงสำนักสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
ภาพข้างในเมื่อกี้ที่มีลูกศิษย์ลูกหาใส่นุ่งแต่งขาวห่มขาว
แล้วดูสิคะอาการของผู้หญิงคนนี้
กรีดร้องแล้วก็ยกมือนี่คือมีอาการแปลก
พ่อปู่ฤษีก็เลยรดน้ำมนต์ไปที่ผู้หญิงคนนี้
ลูกศิษย์ผู้หญิงคนนี้จากอาการแบบนี้ก็สงบลง
คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ตอนราดน้ำมนต์ค่ะ
นี่ค่ะรถน้ำมนต์ร้องกรี๊ดแล้วก็มีเอาดอกไม้เนี่ยโปรย
แล้วมีช็อตที่ผู้ชายที่บอกว่าเป็นพ่อปู่ฤษีเนี่ย
หยดน้ำตาเทียนใส่หน้าตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม
หยดน้ำตาเทียนก็ตอนนี้คือน้ำตาเทียนไฟร้อนเห็นไหม
แต่ว่าพ่อปู่ฤษีก็ไม่ได้มีท่าทีของความร้อน

แล้วก็น้ำตาเทียนเต็มหน้าไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะแล้วลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่นั่นน่ะก็พนมมือสาธุกันใหญ่
ซึ่งคลิปนี้ที่เขาเอามาโพสต์รวมถึงมีการไลฟ์ในเฟซบุ๊ก
เมื่อกี้ถามคุณสุดสกุลอยู่เลยตอนที่คุณเข้าไปดู
เขาไม่ได้ระบุพิกัดสถานที่เลยใช่ไหมว่าอยู่ที่จังหวัดไหนยังไง
ไม่ได้ระบุฮะระบุแค่ว่างวดที่ยี่สิบสามเลยนะฮะ

คือคนเชื่อก็มีก็เข้าไปสาธุสาธุนะ
บางคนก็บอกว่าอยู่แถวไหนครับอยากไปกราบนะครับ
บางคนก็บอกอาการหนักมากแล้วเอาที่สบายใจแล้วกัน
ถ้าจะเป็นพญานาคจริงแสดงอิทธิฤทธิลงไปในน้ำ
ดำน้ำให้ดูสักห้านาทีสิบนาทีได้ไหม
ผุดดำไหว้ไม่ต้องมาเลื้อยคลานอยู่บนถนนอะไรแบบนี้นะ
วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยเหมือนกันนะคุณนะเนี่ย
ความคิดเห็น สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก รายการแชร์เป็นพันแล้วฮะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น
แล้วก็เป็นความเชื่อนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ